คุณผู้ชมครับทีมข่าวของเราประจำอยู่ตามจุดคัดกรองต่าง
ทั้ง เก้า จุดนะครับในการที่จะเข้าไปถึงบริเวณชั้นใน
เพื่อการรับชมขบวนในพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ขณะนี้เองมีประชาชนที่ทยอยเดินทางมาจากต่างจังหวัด
เพื่อจะไปจับจองพื้นที่โดยเฉพาะทางเท้า
ในการที่จะใช้อาศัยหลับนอนจนกระทั่งถึงเช้าวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม
ในการที่จะเข้าไปในพื้นที่ชั้นในนะครับ
ตอนนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งจุดคัดกรอง
บริเวณหน้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์
ซึ่งมีประชาชนไปจับจองพื้นที่แล้ว
ติดตามได้จากคุณรัชนีคำนึงควร
รายงานสดมาจากหน้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ครับเชิญครับ
แม้ว่าสภาพอากาศในช่วงนี้จะมีทั้งสายฝนแสงแดด
หรือแม้กระทั่งในเช้าวันนี้ที่สภาพอากาศค่อยร้อนระอุขึ้นเรื่อยนะคะ
แต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการตั้งใจเดินทางมา
แสดงความจงรักภักดีและแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
ในพิธีในพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
ซึ่งจะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้
จากการสำรวจของทีมข่าวไทยรัฐทีวี
พบว่าประชาชนบางคนที่ไม่สามารถจับจองที่พักได้ทัน
ก็เลือกที่จะปักหลักอยู่บนทางเท้า
บริเวณหน้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์แห่งนี้

ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้ค่ะ
นางสาวยนต์บุญขาวชาวจังหวัดศรีสะเกด
และนางจินตนาด่วนใหญ่ชาวจังหวัดอุทัยธานี

คือการได้มากราบในหลวงราชการที่เก้าเป็นครั้งสุดท้าย

ถนนสนามหลวงข้างพระเมรุมาตรแห่งนี้
ไปจนถึงวันที่ยี่สิบหกตุลาคม
แดดจะร้อนฝนจะตกก็ไม่ท้อถอย
นางจินตนาบอกว่าตนเองนั้นไม่มีโอกาสได้เข้าไปกราบ

ณพระที่นั่งดุสิตมหาประสาทในพระบรมมหาราชวัง

ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้

ตอนนี้ป้าก็เลยอยากจะมากราบไหว้
คือพ่อหลวงถึงวันที่ยี่สิบหกอะจ๊ะ
จะนอนตากลมตากดินตากฝนยุงอะไรก็จะอยู่ตรงนี้อาจารย์
คุณป้าอยากมากราบท่านจริงอยากมาเฝ้าจนถึงวันเผาเลยค่ะ
โดยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะมีเจ้าหน้าที่หน่วยเก็บกู้และตรวจสอบวัตถุระเบิด
ลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบความปลอดภัย
และดูแลความเรียบร้อยรอบท้องสนามหลวง
ก่อนพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพจะเกิดขึ้น
และเนื่องจากพื้นที่บริเวณมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ถนนพระจันทร์แห่งนี้จะเป็นทางเชื่อมไปยังจุดคัดกรองบริเวณฝั่งท่าช้างนะคะ
ทำให้ตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมาพบว่ามีประชาชนนั้น
ทยอยหลังไหลเดินทางผ่านมายังจุดแห่งนี้
เพื่อตั้งใจที่จะไปถวายพวงมาลัยดอกไม้
และกราบศักระเบื้องหน้าพระบรมชายลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้ากันอย่างต่อเนื่องค่ะ
รัชนีคำนึงควรข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ค่ะ

เท่ากับว่าตอนนี้นะฮะทางหน่วยงานเองก็เริ่มที่มีการจัดระเบียบแล้วนะครับ
ในการที่จะจัดจุดคัดกรองทั้งเก้าจุด
แต่ว่าจุดคัดกรองสองจุดที่ประชาชนยังคงสามารถที่จะไปถวายดอกไม้
แล้วก็ถวายพวงมาลัยสักการะต่อหน้าพระบรมชายาลักษณ์
หลวงรัชกาลที่เก้าบริเวณหน้ากำแพงวังนั้นนะครับ
ก็สามารถเข้าได้ที่จุดคัดกรองที่ท่าช้าง
กับอีกจุดหนึ่งก็คือจุดคัดกรองบริเวณกระทรวงกลาโหม
เป็นแค่สองจุดเท่านั้นนะครับที่ยังคงเปิดให้ประชาชนเข้าไป
เพื่อถวายดอกไม้ในการศักระต่อหน้าพระบรมชายาลักษณ์นะครับ
ค่ะซึ่งที่บริเวณจุดท่าช้างนี้นะคะ
ซึ่งคุณสืบสกุลบอกไปแล้วเป็นอีกหนึ่งจุดเท่านั้นหนึ่งในสองจุดเท่านั้น
ที่ยังคงเปิดให้ประชาชนเดินทางเข้าไป
นำดอกไม้นำพวงมาลัยไปกราบถวายบังคม
ที่กำแพงพระบรมมหาราชวัง
เราจะไปดูบรรยากาศที่จุดนั้นกันนะคะ
สุดนะคะติดตามจากรายงานของคุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดเข้ามาจากจุดคัดกรองท่าช้างค่ะเชิญค่ะ
ประชาชนเดินทางมาบริเวณจุดคัดกรองท่าช้างกันตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะ
เพื่อเข้ากราบถวายสักการะและถวายพวงมาลัยดอกไม้
เบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
โดยเจ้าหน้าที่นะคะก็ได้เปิดจุดคัดกรองท่าช้างตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา
หลังเสร็จสิ้นการซ้อมริ้วขบวนพระราชอิสริยยศในพระราชพิธี
ถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าเมื่อวานนี้ค่ะ บรรยากาศ
บริเวณจุดคัดกรองท่าช้างเต็มไปด้วยประชาชนที่ทยอยเดินทางเข้ามา
ถวายสการะและถวายพวงมาลัยดอกไม้เบื้องหน้าพระบรมชายลักษณ์
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรค่ะหลัง
วันนี้นะคะเป็นวันสุดท้ายของการเปิดให้เข้าถวายสักการะ
โดยประชาชนนะคะจะต้องสวมใส่ชุดสีดำสุภาพ
พร้อมกับแสดงบัตรประจำตัวประชาชนให้กับทางเจ้าหน้าที่
ผ่านเครื่องสแกนทุกครั้งก่อนเข้าพื้นที่ค่ะ
ซึ่งบรรยากาศโดยรอบซุ้มนะคะก็มีประชาชนนำพวงมาลัยดอกดาวเรือง
ถวายสักการะเบื้องหน้าพระบรมชายลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่

เช่นเดียวกับนางสาวอ่อนอนงบินประสงค์ที่นำพวงมาลัยดอกไม้สด

โดยถือโอกาสเข้ามาถวายสการะในวันหยุด
ซึ่งตรงกับวันปิยมหาราชวันนี้ค่ะ
สำหรับที่เดินทางมาเคารพพระองค์ท่านในวันนี้ค่ะ
เนื่องจากด้วยว่า เป็นวันสุดท้ายที่เราจะมีโอกาสได้มากราบพระองค์ท่านในวันสุดท้าย
ก็รู้สึกว่าอยากมาใกล้ท่านอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ

ก็คุยกับพี่สาวว่าอยากจะมา
ซึ่งวันนี้เราก็เห็นว่าเป็นโอกาสที่ดี
ที่ว่าเป็นวันสุดท้ายด้วยแล้วก็ เดินทางมาก็ค่อนข้างจะสะดวกอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยคิดว่ามาวันนี้เป็นวันที่เราคิดว่าเราคิดถึงพระองค์ท่าน
นอกจากการนำพวงมาลัยถวายเบื้องหน้าพระบรมชายลักษณ์

ก็ยังมีประชาชนต่างนำโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายภาพพระบรมสาธิสลักษณ์
ในหลวงรัชกาลที่เก้าทั้งเก้าภาพ
ที่ถูกประดับไว้ริมกำแพงมหาวิทยาลัยศิลปากรฝั่งท่าช้าง

ซึ่งผลงานทั้งหมดล้วนมาจากฝีมือการวาดภาพของนักศึกษาและศิษย์เก่า
คณะจิตรกรรม ประติมากรรม และภาพพิมพ์มหาวิทยาลัยศิลปากร
ที่อาสาร่วมกันวาดด้วยหัวใจ
เพื่อน้อมถวายอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
ซึ่งจะจัดแสดงต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้ค่ะ
สำหรับการเดินทางมาบริเวณจุดคัดกรองท่าช้างนะคะ
ก็สามารถเดินทางมาโดยรถประจำทางชัตเติ้ลบัสนะคะ
ที่ทางเจ้าหน้าที่ได้จัดไว้ยี่สิบห้าเส้นทางค่ะ
จะมาส่งประชาชนผ่านเข้ามาบริเวณของถนนมหาราชค่ะ
ใกล้กับจุดคัดกรองท่าช้างนะคะ
ซึ่งประชาชนก็ยังสามารถเดินทางมา
ร่วมถวายสการะนะคะแล้วก็ถวายพวงมาลัยดอกไม้
เบื้องหน้าพระบรมชายลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ
ได้จนถึงเวลา ยี่สิบสอง นาฬิกาของวันนี้ค่ะ